อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มีฝุ่นควันคือเรื่องของการจุดไฟต่าง
แล้วก็มีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ไปดูที่โรงพยาบาลบ้านแพร้วคุณผู้ชมมีเหตุเพลิงไหม้
ก็ทำให้ต้องมีการขนย้ายผู้ป่วยกันอย่างอลละหมานทีเดียว
เพราะว่าก็มีผู้ป่วยเยอะแล้วก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลต้องช่วยกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
รวมไปถึงการขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์

หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ในโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
จังหวัดสมุทรสาครครับเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นต้องใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ

เพราะดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต

จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณชั้นดาดฟ้าของตึกเฉลิมพระเกียรตินั้น

เพราะว่าต้นเพลิงคือห้องที่เคยใช้เป็นห้องส่งสถานีวิทยุชุมชน
ซึ่งปิดมาแล้วสามเดือน

แล้วก็มีบางส่วนอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
มูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการประเมินนะครับแล้วก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงกันต่อไปนะครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
จังหวัดสมุทรปราการนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นบ่อชุบทองเหลืองในโรงงานผลิตก๊อกน้ำ
ที่อาคารสูงสองชั้นบริเวณชั้นที่สองเป็นแผนกชุบ
เพลิงไหม้บริเวณบ่อชุบทองเหลืองครับช่วงกลางห้อง
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองรัฐหลวงนะครับได้ระดมรถดับเพลิงเจ็ดคัน
เร่งเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง ซึ่งภายในห้องดังกล่าวมีบ่อชุบทองเหลืองประมาณกว่า สามสิบ บ่อ
นะฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบ
พบความเสียหายก็ทั้งชั้นเลยนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหาสาเหตุและประเมินความเสียหายต่อไปนะครับ